คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ทางญาติออกมาเปิดเผยว่าได้รับข้อความอำลาจากดรท่านนี้
หลังจากนั้นมีการปิดโทรศัพท์แล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้
เกรงว่าจะใช้วิธีการฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด

เวลาเก้านาฬิกาภาพกล้องวงจรปิดของอาคารเรียนพุทธวิชาลัย
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครได้บันทึกภาพ
ขณะดรวัญชัยดนัยตโนนุษย์
อาจารย์ประจำสาขาวิชาบริหารการศึกษาบัณฑิตวิทยาลัย
วิทยาลัยการฝึกหัดครู

นาทีให้หลังดรวัญชัยเดินออกจากตัวอาคารด้วยอาการเร่งรีบ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำอาคาร
ได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนว่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผู้ต้องหาได้เดินทางมาสอบถาม
ถึงตารางการคุมสอบวิทยานิพนธ์ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัยชัยสงคราม
และเห็นผู้ต้องหาอีกครั้งในวันนี้
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเจ็ดนัด
ขณะที่นิสิตปริญญาโทซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้
ให้ปากคำว่า ขณะที่กำลังสอบวิทยานิพนธ์อยู่นั้น
ผู้ต้องหาได้เปิดประตูเข้ามาจากด้านหน้า
แล้วใช้อาวุธปืนยิงไปที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัยทันที
หลังจากนั้นจึงยิงดรณัฐพล ชุมวราถายีที่นั่งข้างกัน
จนเสียชีวิตคาห้องสอบทั้งคู่
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานขึ้นไปตรวจสอบบริเวณชั้นห้าห้องห้าศูนย์
พบหัวกระสุนและปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่
และพบรอยกระสุนที่บริเวณศีรษะเป็นจำนวนมาก
ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุ
แรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากปัญหาส่วนตัว
ที่มีการร้องเรียนเรื่องคุณวุฒิระหว่างผู้ต้องหาและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิชัย
ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานสาขาวิชาบริหารการศึกษาบัณฑิตวิทยาลัย
แต่ยังไม่พบแรงจูงใจในการฆ่าดรนัทพล
ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักการศึกษาและทะเบียน
ซึ่งเป็นคณะกรรมการการสอบวิทยานิพนธ์ในครั้งนี้ด้วย
หมายเลขทะเบียน สองกไก่พพาน เจ็ดสองหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
และได้พิมพ์ข้อความผ่านแอปพลิเคชันไลน์หาญาติให้ช่วยดูแลครอบครัว
ก่อนจะปิดโทรศัพท์และหายตัวไป
ขณะที่ศาลได้อนุมัติหมายจับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีโดยเร็ว ข่าวไทยรัฐทีวี